เชื่อไหมคะว่าเมื่อวานนี้มีคนดวงดี

หลายต่อหลายคนเลยไปร่วมแสดงความยินดีกับคนดวงดีดวงเฮงกันค่ะ
ท่านแรกหนุ่มใหญ่ดวงดีคนนี้
ชื่อว่านายสมบูรณ์นนทโคตรนะคะอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
นั่งแท่นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ทันที
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบเป็นเงิน สิบสองล้านบาทเป็นเงิน
เขาเล่าให้ฟังค่ะคุณว่าเขาทำงานก่อสร้าง
อยู่ที่วัดป่าเนรมิตวิปัสนามานานสิบปีแล้วนะ

ฝันยังไงรู้ไหมคุณ ฝันเห็นหลวงปู่วิเชียนอดีตรองเจ้าอาวาส ว่า
ท่านมรณภาพไปกว่าสิบปี
มาบอกเลขเด็ดแปดหก
ก็เลยตัดสินใจเป๊ะเลยเลขนี้แหละ
ไปตามซื้อจากแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาขายให้นี่
จะบอกว่าเขาเพิ่งซื้อก่อนออกรางวัลเพียงแค่สองชั่วโมงคุณ
ชั่วโมงก่อนประกาศรางวัล
แป๊บเดียว ถูกเลยอะมันจะดวงดีอะเนาะทำยังไงก็
ถูกอะคุณซึ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งนะคะ
คุณลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วย

แล้วเดี๋ยวจะแบ่งเงินให้กับครอบครัวแล้วก็พี่น้องดูสิ
โอ้ยินดียินดียินดีด้วยนะ
ส่วนที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีคนดวงดี
นี่เลยค่ะพี่มนูบัวอุไรอายุสี่สิบห้าปี
นี่ชูให้ดูเลยว่าถูกใบนี้นะ
พี่คนนี้เขาเป็นนุ่มโสดนะคุณผู้ชม
อาชีพรับจ้างแต่ว่ากลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนค่ะ
ได้รางวัลหกล้านบาทไปเนาะ
เขาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ใบนี้มาจากแม่ค้าในตลาดบัวหลวงธานี
ซื้อใบเดียวพอแล้วก็ถูกเลยอะ

เพราะอะไรคะที่ซื้อใบเดียวเพราะว่าก็มีเงินน้อยอะ
ก็ซื้อเท่าที่ตัวเองมีกำลังอันนี้ดีนะเห็นไหม
แต่พอถูกรางวัลได้เงินมาเยอะแยะแบบนี้
เดี๋ยวแบ่งไปทำบุญให้กับวัดและโรงเรียน
เอาไปซ่อมแซมบ้านไปใช้จ่ายหนี้สิน

แล้วก็ยืนยันว่ายังไงผมก็จะทำอาชีพรับจ้างต่อไป

ปิดท้ายกันที่เศรษฐีคนนี้ นายประสิทธิ์
จำอำรับอายุสี่สิบห้า
คนนี้เนี่ยครับเขาทำงานเป็นพนักงานโรงงาน
และเป็นเจ้าของเงินรางวัลหกล้านบาท
เอ้าก็เล่าถึงที่มาที่ไปอะเนาะ
เขาบอกว่ามีพนักงานโรงงานเดียวกัน

เลขท้ายแปดหกเจ็ดเอาไว้
ทีนี้ไปดูไอ้นี่ก่อนไง
เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวมันออกศูนย์สาม ยังไงยังไง ใช่

ก็ซื้อไอ้เลขท้ายตัวนี้ไว้ตั้งสิบใบ

คุณรู้ไหมถ้าเป็นดิฉันหยำไปแล้วนะ

ใช่ไหมบางคนหวังเอาแค่เลขท้ายสองตัว

เอางี้เอางี้เป็นไปได้นะ

เป็นไปไม่ได้อันนั้นน่ะ คุณจะไม่